ทำงาน เดี๋ยวก่อนคุณคุณคุณไล่ผีอยู่เหรอ?
ไม่ปราบผีแล้วเหรอ โอ้ยพี่หนุ่มทำทุกอย่างที่ช่วยเหลือคนได้พี่ พรุ่งนี้ตำพรุ่งนี้ตำรวจเขาจะแถลงแล้วนี่เขาจะแถลงแล้วนี่ เขาบอกคดีคืบหน้าไปแล้วอะ เธอจะไป

ไหม สารแหน่เขาเรียกว่าสารแหน่ไม่มี

คลิปเสียงเนี่ยเขาสรุปโดยรวมว่ายังไง

มันเป็นระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายสนทนา

จะพูดอย่างนั้นใช่ไหม ใช่แล้วก็มีอีกว่า
ก็เจ้าหน้าที่ให้โทษลุงพลเนี่ยในในคลิปเสียงอะ อืม อืม ให้ ให้อะไรนะ
โทษลุงพล ให้โทษลุงพล คือเจ้าหน้าที่ให้โทษลุงพล อ๋อให้โทษลุงพล

พรุ่งนี้จะมีความชัดเจนมากขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้บอกว่าจะฟันทงว่าเป็นใครอะไรยังไง
เพราะว่าถ้าเกิดว่าหลักฐานยังไม่เพียงพอก็อาจจะมีการ

ปลาสัญญาณเธอหายอะพูดต่ออะคุณกัญชัยอธิบายให้ป้าฟังใหม่

เธอเธอฟังก่อนเธอฟังกัญชัยผู้รอบรู้ก่อน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ จะบอกให้ฟังว่าผบตรท่านก็บอกว่าท่านจะแถลง เร็ว
แล้วก็จะพูดถึงความเชื่อมโยงของคดี
แล้วก็จะพูดถึงเรื่องราวของว่าจะพักคดีหรือไม่พักคดี
เพราะว่าต้องขอดูเรื่องของหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก่อน

ก็ไม่ได้ชี้ชัดแต่ผมต้องถามบางประเด็นที่มันจะไขข้อสงสัยอยู่ไงพี่พี่
พี่หนุ่มกับพี่มดดำ อ่า

ประเด็นอะผมผมผมตั้งไว้ถามมาเยอะครับ
ถามว่าคุณจะถามว่า

วันที่ไปค้นบ้านลุงพลคุณไม่มีหมายสาร
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าขอความร่วมมือ

คุณ เหมือนว่า เออ ยังไง อืม
เหมือนว่าคุณรวบหัวรวบหางอะมันมันไม่ใช่อะ

แต่ทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีหลักฐานอะไรของเขาอยู่แล้ว
ณวันนี้บางคนบอกว่า

จะมีคนเงิบตำรวจแถลงออกมาเนี่ยมันจะมีคนเงิบ

ผมก็ต้องถามในมุมของของผมให้พี่พี่พี่มดพี่มดดำ

ก็อย่างที่ผมบอกพี่เบื้องต้นนี่แหละ

ตำรวจจะให้ถามไหมคะ ตำรวจจะให้ถามไหม

เขาเขาจะให้คุณถามหรือเปล่านี่ไม่รู้นะ

เอาป้ายไฟไหมมีป้ายไฟยัง ไม่มีไปไปไปกับลุงพลด้วยลุงพลก็มานะ อ๋อลุงพลลุงพลมาด้วยป้าแตนมาไหมป้าแตน อ๋อป้าแตนก็มา เออนะพรุ่งนี้ลุงพลป้าแตน มามามามาพี่มดดำ อ่าโอเค

เธอไม่ชวนหญิงลีไปด้วยล่ะเห็นชอบร้องเพลงด้วยกัน
เพราะเขาไม่ไปพี่ อ๋อเขาไม่ไปกันนะ
มีอะไรจะพูดถึงคดีลุงพลพรุ่งนี้ไหม
ในคดีว่าผมหวังว่าเขาคงไม่แฝนนะ

คือเราไม่อยากให้พักคดีเพราะว่ามันสี่เดือนแล้วอะ
มันสี่เดือนบรรดาแล้วแล้วถึงเวลาคุณมาพักคดี
แต่คุณยังไม่เคลียร์ให้ฝั่งครอบครัวลุงพลเลยอะ
เขาจะบอกว่าเขาไม่เคยสงสัยในครอบครัวลุงพล
แต่พฤติกรรมกับปากมันคนละอย่าง

แต่ไอ้ข้างบ้านน้องที่หายร้อยวันเพิ่งไปเก็บ

อืม จริงหรือเปล่า
ฉีดฉีดยาต่อเถอะนะมะเร็งมันจะได้เข้าตัวเธอที
ฆ่าแมลงเถอะโอเคนะเท่านี้นะ